อย่างที่เขาว่าแหละค่ะว่าเรื่องบางเรื่องก็เป็นเรื่องของนานาจิตตังค์
สวยให้ตายยังไงก็ต้องมีคนนินทามีคนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดี
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสวยบ้างล่ะไม่เข้าตากรรมการบ้างล่ะ
ที่ไม่ได้ที่หนึ่งก็เป็นเพราะว่าชุดหรือเปล่านู่นนี่นั่นหลายอย่างนะ
เมาส์กันไปแล้วก็บอกเลยว่ากลับมาคราวนี้นะคะ
ยังยืนยันคำเดิมว่าคนที่จะทำชุดให้กับเธอ
ยังเป็นพี่หมูอัศว่าอยู่ในการอำลาตำแหน่งของเธอนั่นเองนะคะ
แน่นอนว่าเธอเองก็บอกเลยว่าพร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ
มาริยาพยายามเปิดโครงการของมาริยาอยู่ค่ะ จะใช้เวลานานหน่อย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มาริยาตั้งใจมาก แล้ว น่าจะเริ่มหลังจากมาริยาอำลาตำแหน่งแล้ว แต่ว่าการที่เราได้ตำแหน่งเนี้ย
ทำให้คนมาช่วยเราได้เยอะมาก ยากแน่นอนค่ะยากแน่นอน
เพราะเราเจออุปสรรคหลายอันหลายอย่างมากแล้ว แต่ว่ามาริยาคิดว่าเราต้องทำต่อไป
เพราะว่าเราอยากจะช่วยเราอยากจะทำอะไรที่ช่วยผู้หญิงหลายคน
เราก็แค่ต้องทำต่อไปค่ะแค่นี้
โครงการที่เธอว่านี้นะคะคุณผู้ชมก็คือโครงการคุณแม่วัยใสนั่นเองค่ะ
ก็อยากให้เด็กวัยรุ่นทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองในเรื่องของการคุมกำเนิดด้วยอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ
มาถึงเรื่องที่ดราม่าไม่หยุดต่อเนื่องกันเลยนะคะ
สำหรับการวันอำลาตำแหน่งของมาริยาใกล้จะมาถึงแล้วอีกสามเดือนนี้นะคะ
หลายคนก็พุ่งเป้าไปแหละเรื่องของความสวยความสง่าของมาริยา
โดยเฉพาะสิ่งสำคัญก็คือชุดราตรีที่จะสวมใส่ในวันงานนั่นเองค่ะ
งานนี้แน่นอนว่าเจ้าเดิมดีไซเนอร์คนดังพี่หมูอัศว่า
ยังรับหน้าที่ดูแลเธอเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าพี่หมูเองก็คอนเฟิร์มมาแล้วนะคะ

แน่นอนอยู่แล้วมาริยากับเราเป็นเขาเรียกว่าเป็น คนสนิทกันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการอำลาตำแหน่งของมาริยาก็ต้องอยู่ในชุดอัศวะอยู่แล้วครับ
ก็สำหรับมาริยาเราก็ตั้งใจอยู่แล้วมาริยาเดินแบบกับเรามาประมาณจะสิบปีอยู่แล้วนะครับ

ตำแหน่งนี้พิเศษขึ้นเฉพาะมาริยาไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับก็ อาจจะต้องเป็นสีที่มาริยาเลือก
แล้วก็เดี๋ยวคงจะได้มีการพูดคุยกันว่ามาริยาอยากใส่อะไรครับ
ไม่ค่อยกดดันนะครับเพราะว่าทุกงานมันก็ต้องมีทั้งเสียงติแล้วก็เสียงชมนะครับ
เสียงติเราก็รับฟังนะครับแล้วก็เราก็จะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนางานของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอยู่แล้ว
สีเสื้อผ้าเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับที่ว่ามาริยาจะเลือกด้วยนะคะ
ที่พี่หมูบอกไปเพราะว่าอะไรมาริยาเนี่ยเห็นหน้าฝรั่งแบบนี้แต่เธอมีความคิดสไตล์ไทยนะคะ

ใช่แล้วนะคะนี่ก็เผยแพร่ไปให้คุณด้วยเหมือนกัน
คือจริงแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละนะคะแต่ว่าดูเอาไว้
ก็จะได้เสริมความมั่นใจให้กับตัวเองก่อนออกจากบ้านนั่นเองนะจ๊ะ